มาดูฟุตซอลไทยลีกนัดเปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า คู่แรก
นะคะห้องเย็นท่าข้ามชุดสีขาวอันดับที่เจ็ดปีที่แล้วค่ะ
เปิดบ้านพบกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับที่สิบเอ็ดค่ะ
เปิดฉากมาเป็นห้องเย็นนะคะที่ออกนำก่อนสองประตูต่อศูนย์
ค่ะได้ประตูจากกูกู้นาทีที่สอง
และอีกหนึ่งลูกนะคะ ได้มาในนาทีที่สี่จากคทาวุฒิผู้พันค่ะ
คทาวุฒิผู้พันครับ แต่หลังจากห้องเย็นนำก่อนสองประตูต่อศูนย์นะคะ
ยิงเข้าไปนะคะลูกนี้ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองค่ะ
หลังจากนั้นนาทีที่ สิบสี่ ค่ะเป็นธนากรเพ็ญพกูลนะคะที่ยิงเข้าไปให้กับมอภาคนะคะ
ก็ตามตีเสมอหนึ่ง สอง สอง จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ครึ่งหลังค่ะห้องเย็นมาเป็นชุดแล้วก็ยิงห้าลูกรวดค่ะ
ได้จากกูกู้และก็นนทพันธ์โพพืชนาทีที่ ยี่สิบสี่ นาทีเดียวยิงได้สองลูกนะคะ
นอกจากนี้ก็มีคทาวุฒิผู้พันธ์ค่ะยิงอีกสองลูกในนาทีที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบ
ประเดิมแฮตทริกแรกของซีซั่นนี้ตั้งแต่เกมแรกเลย
นาทีที่สามสิบเก้านี้ห่างเป็นเจ็ดประตูต่อสอง
หน้าที่สุดท้ายมภาคก็ทวงคืนได้จากอากพลกล่อมเกลี้ยงนะคะ
แต่ว่าไล่ไม่ทันจบเกมเป็นห้องเย็นท่าข้ามชนะไปเจ็ดประตูต่อสามค่ะ
ประตูต่อศูนย์ค่ะได้ประตูจากพิยพัฒน์แก้ววิไลเหมาคนเดียวสองลูก
นาทีที่หกและยี่สิบสามปานัทกิติพานุวงศ์นาทีที่เจ็ดนะคะ
อภิวัตรแจ่มเจริญนาทีที่ เก้า จิรวัฒน์สอนวิเชียรนาทีที่ สิบสอ
กฤษดาวงแก้วกัปตันทีมเหมาคนเดียวสองลูกนะคะนาทีที่สิบแปดและสามสิบห้า
ปิดท้ายด้วยไตรรงเพชรเทียมค่ะยิงนาทีที่สามสิบนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งคู่เมื่อวานนี้นะคะศรีสะเกษก็แพ้มเกษมบัณฑิตไปศูนย์ประตูต่อสอง
เนื่องจากว่าประตูได้เสียดีกว่าห้องเย็นท่าข้ามและมเกษมบัณฑิตค่ะ
ส่วนโปรแกรมวันนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เป็นการเจอกันของธรรมศาสตร์น้องใหม่นะคะเจอกับแชมป์เก่าอย่างการท่าเรือ
และสามารถชมเทปบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีหนึ่งครึ่งค่ะ
แข่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ